ที่เรื่องนี้เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องหมูหมู
เพราะว่ากลิ่นนะคุณผู้ชมขออภัยจริง
กลิ่นขี้หมูมันอึ๊บมากมันเหม็นมาก
ถึงขั้นนะคะท่านเจ้าอาวาสบอกว่า
โอ๊ยอาตมาไม่ไหวแล้ว
โยมเอ้ยช่วยพระเอาบุญหน่อยเถอะ
เดี๋ยวต้องไปติดตามกันนะคะในไทยรัฐช่วยด้วยค่ะ ไทยรัฐช่วยด้วย ทนเหม็นไม่ไหว พระสงฆ์จากวัดบะขมิ้นโคกสัมพันธ์ในตำบลโคกปี่ฆ้องอำเภอเมืองจังหวัดสระแก้ว ต้องโพสต์เฟซบุ๊กวอนหน่วยงานไหนก็ได้ช่วยพระที พระในวัดเหม็นขี้หมูเหลือเกิน ช่วยพระเอาบุญ

ทีมข่าวลงไปที่วัดบะขมิ้นโคกสัมพันธ์
ไปพบกับพระครูสุธรรมคุณสาร
หรือพระอาจารย์หงวนเจ้าอาวาส

พระในวัดมีทั้งหมดห้ารูป

ห่างจากโบสถ์ไม่ถึงห้าสิบเมตร
เคยร้องเรียนไปทั้งผู้นำชุมชนในพื้นที่

ยังช่วยอะไรพระไม่ได้เลย

โดยเฉพาะช่วงทำวัดเช้าประมาณตี๓
และในช่วงทำวัดเย็นประมาณห้าโมงเย็น

หน้าต่างโบสถ์สวดมนต์กันเลยทีเดียว

สองตายายเจ้าของฟาร์มหมูยอมรับถึง
ปัญหาในเรื่องกลิ่นเหม็นที่ไปรบกวนพระ
ขณะนี้กำลังพยายามแก้ปัญหา
ลงทุนไปซื้อเครื่องสูบน้ำ

รวมทั้งเพิ่มการทำความสะอาดคอกหมู

ปัญหาที่เกิดขึ้นพยายามแก้ไขตลอด
ไม่อยากให้ไปสร้างปัญหาให้กับวัด

เพราะถ้านับไปแล้วพระอาจารย์หงวนกับบ้านนี้
ถือว่าเป็นญาติพี่น้องกันด้วยซ้ำไป
สองตายายเล่าทั้งน้ำตา
ทำอาชีพเลี้ยงหมูแบบนี้มานานกว่าสิบปี
ลูกทำงานอยู่กรุงเทพไม่ค่อยส่งเงินมาให้
แถมยังต้องเลี้ยงหลานอีกสองคน

ว่าเจ้าของฟาร์มหมูกำลังเร่งแก้ไขปัญหา

อย่างไรบ้านกับวัดก็ยังคงต้องพึ่งพาช่วยเหลือกัน
ทางพระเองก็ไม่ได้ต้องการให้เป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โต
แต่อยากให้มีคนกลางลงมาช่วยเหลือในครั้งนี้
หลังจากหมดหวังกับหน่วยงานในพื้นที่
ที่ขอร้องให้มาแก้ไขให้
พระท่านสะท้อนออกมาแบบนี้หมดหวังกับหน่วยงาน
ที่ไม่มาช่วยอยากให้มีคนกลางมาช่วยกันหน่อย

ก็ฝากหน่วยงานนะคะเข้าไปดูแลเข้าไปตรวจสอบด้วยนะคะ